วันนี้ค่ะเป็นวันสำคัญเรียกว่าระดับประเทศทีเดียว วันนี้
ฉันไม่อยากจะบอกอะไรมากขอแสดงความยินดีกับเชอรี่ด้วยนะจ๊ะ
ที่คนแรกดีกว่าค่ะแจ๊คแฟนฉันนะคะ
บอกเลยว่าคนนี้นะตอนเช้าโพสต์ซื้อลอตเตอรี่ชุดใหญ่เลย
หวังรับทรัพย์ทำบุญวันเกิดแบบเต็ม

โอ้โหคุณเอ้ยขยำทิ้งแทบไม่ทัน
แม่ขยำเขาบอกขยำไม่เหลือชิ้นดีเลยคุณดูภาพแล้วกันนะคะ
บอกเลยว่ารู้งี้เอาเงินไปซื้อของเล่นจะดีกว่า
เขาบอกเลยว่ารู้อะไรไม่สู้รู้งี้

ส่วนอีกคนนึงคุณแท็กพระรันยูคนนี้ก็ขาประจำเหมือนกันนักเสี่ยงดวง
วันนี้บอกเลยว่าไม่ใช่ดวงของแท็กนะจ๊ะ
โชว์หลักฐานหลาเลยค่ะว่างวดนี้ไม่ถูกนะคะ
แล้วก็มีการแบบว่าแคปชั่นข้างใต้ด้วยว่า

ไม่มีเฉียดเลยสักนิดคุณดูเลขแล้วกันแล้วกันนะ
คือแต่งวดก่อนมาสองคนนี้ก็ถูกนะ
เออก็มีดวงกันอยู่บ้างนะคะก็แบ่งเขาก็หน่อยเนาะ
แต่ที่มาเหนือกว่าใครค่ะเป็นผู้โชคดีรอบนี้ต้องคนนี้เลยค่ะ
คุณอาร์ตพระสุทธิ์นะถูกเลขท้ายสองตัวนับกันดี
ใบเลยนะคุณผู้ชมไม่อยากจะคูณให้ตามไลน์

เอาเป็นว่าใครที่อุดหนุนรัฐบาลบ่อยจะรู้ว่าจะได้ไปเท่าไหร่
ถูกต้องค่ะต้องเตือนนักเสี่ยงโชคกันตลอดนะคะ
เล่นแค่พอหอมปากหอมคอนะคะ
อย่าให้มันหมดตัวลำบากตัวเองอันนี้ไม่เอานะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะใครที่ดวงดีวันนี้ก็ยินดีด้วยนะคะ
แต่ก็เราไม่ได้จะดวงดีเสมอไปเชื่อไว้อย่างนี้นะคะคุณผู้ชม
เรียกว่าอะไรนะเล่นงวดเว้นงวดดีกว่า